แต่ว่ารอบนี้คุณยายที่จังหวัดเพชรบูรณ

พอฉีดเข็มแรกไปลุกขึ้นปลอเดินเฉยเลย
และยายนี่คือหนึ่งนะอายุแกก็มากแล้วแปดสิบเก้า

แต่หลังจากฉีดวัคซีนเข้าไป
ยายผงทับมาเดินไปเดินมา
ลูกหลานตกใจเอาทำไมยายเป็นแบบนี้

ฉีดเมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง

นี่คือการสร้างความประหลาดใจให้กับคนในครอบครัว
และตัวคุณยายเป็นอย่างยิ่งแต่แอบดีใจนะ
ที่สามารถเดินได้แบบนี้อีกครั้งฟังจากยายผง

หาหลานเขาคุยกันจะได้ไปฟังเขาคุยกัน อืม แก่แล้วเขาคุยกันก็ไปนั่งฟังเขามาเลย อ่า
เราก็ดีใจด้วยเพราะบางคนเนี่ยคือเป็นผู้ป่วยติดเตียง

พอฉีดปุ๊บโยนวอคเกอร์ทิ้งเลย
แต่บางคนมันจะเจอเรื่องร้ายอย่างแบบผมล่วงหัวล้าน
บางคนป่วยบางคนตายนะฮะอันนี้เหตุการณ์
นี้เรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งข่าวดีเหมือนกัน

มติคอรมอซื้อไฟเซอร์เพิ่มสามสิบล้าน

มตรีท่านธนกรพูดเองอธิบายเองกับเหตุการณ์นี้
และซื้อ สามสิบ ล้านสั่งแล้วจะได้เมื่อไหร่ไตรมาสแรกของปีหน้า ค่ะ
สามสิบ ล้านโดส และเป็นเป็น สามสิบ ล้านโดสของไฟเซอร์ที่มีการพัฒนาแล้ว
พัฒนาแปลว่าเดิมทีเนี่ยฉีดให้เด็กไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้มีการพัฒนาสามารถฉีดให้เด็กเล็กได้แล้วด้วย
สำหรับล็อตหน้าที่จะมาต้นปี หกห้า นะฮะ ขยับต่อเนี่ยเห็นไหม
รัฐบาลก็ดูแลขนาดนี้แต่ก็มีคนไม่พอใจคนไม่มั่นใจ
แอบไปสั่งวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาจากโรงพยาบาลเอกชน
ดังนั้นหมอหนูท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านเลยเชิญชวนเชิญชวนให้คนที่เคยไปจองไว้หรือจ่ายเงินหรือยังไม่จ่ายเงิน
นี่เห็นไหมรัฐบาลสั่งไฟเซอร์มาแล้ว
หมอหนูเลยเชิญชวนว่าไปยกเลิก
เห็นไหม ท่านก็คิดเป็นห่วงประชาชน อะไรฮะ
นะ คิดนะแต่คิดช้า ห่วงมาก
ไม่เป็นไร มาช้าดีกว่าไม่มา ค่ะ
ดังนั้นห่วงประชาชนคนที่เคยไปจองไว้
จะจ่ายหรือไม่จ่ายไปเอาคืน
ไปเอาเงินคืนยกเลิกไป ยกเลิกไปเพราะว่าไฟเซอร์ ฮะ

ภายใต้การนำของรัฐบาลจะแจกฟรี

ก็เงินที่โอนไว้โรงพยาบาลเอกชน
เขาก็เอาไปซื้อไฟไปเอาซื้อวัคซีนโมเดิร์น่าแล้ว

ถ้าใครแบบจองไว้เฉยก็กลับตัวทัน

เดี๋ยวไฟเซอร์และโมเดอร์น่าก็จะมาที่บ้านเราประเทศไทยแล้ว

ฉีดไป สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเก้า โดสฮะ

ตอนนี้เข็มสองออกฉีดไปเยอะเหมือนกัน

เป้าหมายลุงตู่ หนึ่งร้อย ล้านโดสก่อนสิ้นปี
หกสี่ เก้าสิบล้านแล้วเห็นไหม

ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ท่านอธิบดีกรมการแพทย์
ก็บอกไปแล้วว่าไม่เกินห้าธันวา

และ สามสิบ ธันวา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสทะลุแน่

หลายคนบอกว่าเฮ้ยเข็มรวมมันก็พูดถึงวัคซีน
ภูมิคุ้มกันหมู่ไม่ได้นะต้องพูดถึงเข็มสองอะ
สองอย่างน้อยต้องทะลุห้าสิบล้านโดส
เพราะฉะนั้นจะเป็นร้อยล้านโดส๑๒๐ล้านโดส
อันนั้นโจทย์เก่าแต่โจทย์ใหม่เข็มสองต้องมองทุกวัน
หลังจากนี้ไปต้องนับถอยหลังว่าเราจะไปถึงห้าสิบล้านโดส
ก่อนสิ้นปีหกสี่หรือไม่นะฮะ
ก็ลุ้นกันทุกวันนะ คะ นะ ลุ้น สิฮะ ครับ